สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ค่ะ
ตอนนี้ บรรยากาศที่กรมเจ้าท่านะคะ
ร่วม กตัญญู ได้มีการปล่อยเจ้าหน้าที่
ที่จะคอยรักษาความปลอดภัย ใน มูลนิธิป่อเต็ก ตึ๊ง
คืนวันลอยกระทงของคืนนี้นะคะ
ซึ่ง มีทั้งเจ้าหน้าที่ กรมเจ้า ท่า ภาค และกลุ่มจิตอาสา ใจถึงใจ คน
รวมถึงภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ
สำหรับพิธีการก็คืออธิบดีกรมเจ้าท่านายสรศักดิ์แสนสมบัติ
ได้ทำพิธีการเปิดโดยให้
เจ้าหน้าที่ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ฏิบัติการเพื่อดูแลดูแลรักษาความปลอดภัย
ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ที่จะเดินทางมายังท่าเทียบเรือ
เพื่อลอยกระทงตามประเพณีของไทยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ จากหน่วยงานต่างๆ
ก็ได้เริ่มขึ้น เรือเพื่อไปประจำจุดตามท่าเทียบเรือนะคะ
ขอบคุณครับ
โดยผู้หญิงที่ เป็น กรรมการ นายกสภา และ ออกแบบ
เดี๋ยวเราจะ ไปดูบรรยากาศ ด้านบน
บริเวณกรมเจ้าท่ากันนะคะ
มาสอบถามบริเวณท่าเทียบ
เค้าระถดไว้

สมัคร
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
พี่รูปหล่อครับ พี่รูปหล่อ เดี๋ยวนี้นะครับ

หน่วยงานที่

เพื่อดูแล

หน่วย ของกรม

สะพาน ท่าท่าเรือ

หาราชค่ะ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

เจ้า

สองร้อย คนค่ะ ที่จะ

ความปลอดภัยสำหรับ

มา ลอยกระทง

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมนะคะ เป็นหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่ในการตรวจตราควบคุมดูแลการเดินเรือและสัญจรทางน้ำค่ะ
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ซึ่ง ในวันนี้นะคะวันลอยกระทงทางกรมเจ้าท่าก็ได้มีการกำหนดมาตรการรักษา
ขอให้ทางเจ้าของเรือและผู้ควบคุมเรือทำการตรวจสภาพเรือ ให้มีความปลอดภัย
รวมถึงระบุจำนวนที่เรือสามารถรองรับผู้โดยสาร
รวมทั้งมีการติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นเบาะชูชีพเสื้อชูชีพ และก็เครื่องมือดับเพลิง
อ่ารับทราบติดเรือภัตตาคารลำสีฟ้านี่สักครู่ครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต่อครับต่อ อ่าพร้อมทุกลำยัง
และในอีกไม่กี่นาที
นี้นะคะ ก็จะมีการ ปล่อย

ดูแล รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาลอยกระทงบริเวณท่าเรือ

ครับพี่

กรมเจ้าท่ากันนะคะ
นี่ก็จะเห็นบรรยากาศที่มีประชาชนนักท่องเที่ยว เริ่ม เดินทางออกมา ลอยกระทงค่ะ
ในส่วนของท่าเทียบเรือนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่
อำนวยความสะดวกโดยจะมี ตะแกรง ให้กับผู้ที่มาลอยกระทง

สามสอง

สวัสดีครับทุกคน

วันลอยกระทงปีนี้ครับ

สำหรับ เรือยนต์

หมด สิบสี่ ลำด้วยกัน ไปเรือด่วนมั้ยนะ สักครู่นะคะประชาชนที่ลอยกระทงรอสักครู่นะคะ
ด่วนเจ้าพระยาเข้าก่อนนะคะ

เกิดได้ไง
เกิดอะไรขึ้น

Por abajo.